ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย
เศรษฐีป้ายแดง
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่วาไรตี้
ปากท้องของคนอยากรวย
วันนี้น้องจากคนสวยขอฝากเนื้อฝากตัวฝากท้องด้วยคน

คุณพี่ต้องบอกเลยว่าอย่าถามว่ามายังไง
ทุกวันนี้ไม่ได้เป็นนักร้องอย่างเดียวแล้วนะคะ

ล่าสุดรับบทเป็นพิธีกรด้วยค่ะ เย้ นะขอต้อนรับ
การของรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรา

สวัสดีนะคะสวัสดีแฟนแฟนชาวรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าขอฝากเนื้อฝากตัวจ๊ะไว้ด้วยนะคะ
และที่สำคัญอะไรที่ผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วย
เพราะว่าเก่งมากต้องมาทำพิธีกรคู่กับพระเอก
ที่หล่อที่สุดในประเทศไทย

ที่สำคัญหุ่นนี่ฟิตปึ้งปังปึ้งปังนี่

เอางี้สวัสดีปีใหม่กันดีกว่าอ่า

แรกน้องแจ๊คครับพามาที่ร้านอาหาร

พูดเยอะจังเลยพาเข้าไปดูข้างในดีกว่า

มันอร่อยอร่อยอร่อยมากไปกันเลย
ลีลาการร้องเพลงหนังตะลุงเปิดรายการของทั้งคู่เนี่ยครับ
ต้องแหลงเป็นภาษาใต้ให้เลยว่า

และนี่ก็คือครัวคนคอนร้านอาหารปักใต้
สุดจัดจ้านย่านถนนราชพฤกษ
กับเมนูที่มีให้เลือกกว่า สามสิบถึงสี่สิบ อย่างต่อวัน

แกงกะทิแกงเหลืองแกงส้มคั่ว

แกงหอยแครงใบชะพูแกงปลาดุกใบยี่รา
แกงไตปลารวมถึงขนมจีนอีกหลากหลายน้ำยา

บอกเลยว่าทุกเมนูใครที่ได้ชิมเนี่ย
ต้องอุทานว่าร่อยอย่างแรงนี่
ด้วยรสชาติที่เผ็ดร้อนเครื่องแกงที่เป็นสูตรเฉพาะของพี่เศร้าจุ
บอกเลยว่าเขาลงมือทำเองปั้นเอง
จนทำให้ผู้คนได้แรงออกในรสชาติ
หรือแปลว่าถูกใจในรสชาตินั่นเองล่ะครับ
สำเนียงอาจจะไม่แข็งแรง
แต่เรื่องข้าวแกงใต้รอไม่ไหวแล้วล่ะครับ
ไปไปไปเราไปหาพี่สาวจุกันดีกว่าครับ
เร็วดิช็อป ไข่ลูกเขย อันนี้แหละน้ำยากะทิ น้ำยา อันนี้เขาเรียกไข่อะไรไข่ลูกเขย ไข่ลูกเขย โอ้โหเยอะอะพี่
ปู เยอะจริงๆเลยอะเยอะมากเลือกไม่ถูกอะพี่ อ่านเมนูเขาด้วยสิเร็วๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่จุเจ้าของร้านครัวคนคอน
ตรงนี้เปิดมาแล้วกี่ปีคะ
ตรงนี้สิบเอ็ดปีแต่รวมแล้วก็ยี่สิบกว่าปีอะค่ะ
เปิดคือทำอาหารใต้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว

ตั้งแต่เราเดินกับน้องจ๊ะมาแต่ต้นถึงตรงเนี้ย
ทำไมเมนูคุณพี่มันเยอะขนาดนี้ครับ
อยากให้ลูกค้าเลือกหลากหลายอะ
กินหนึ่งเดือนก็ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ

ถ้าห้าเมนูหนูจะให้พี่จุเลือก

เดี๋ยวเลือกห้าเมนูที่ขายดีที่สุดของทางร้านให้เลยค่ะ

น้ำยาปูน้ำยาอะไรเต็มไปหมดเลย
แต่หนูอยากรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยที่ขายดีมากเนี่ย

เรียกว่าที่ทำหลายเมนูเนี่ยหมดไหมฮะ

หม่อมถนัดศรีเคยมาทานที่นี่
เสร็จแล้วท่านก็เอาไปเขียนในหนังสือ

ก็ถามถ่ายกันมาเรื่อยค่ะ

ต้องพูดถึงในเรื่องของความเผ็ด
ใต้ต้องเผ็ดอยู่แล้ว ใช่ก็ต้องเผ็ดค่ะ

โอ้โหพูดขนาดนี้เฮียไม่ไหวแล้ว

ไปหยิบผักนอเลย ป้าบอกไปหยิบผักรอเลยแล้วเอาน้ำซุปเลย
เพราะว่าที่นี่บอกแล้วเขานี่น้ำพริกผักฟรี

เมนูจากคุณพี่จูนะครับ โอเคไป ได้เลยไป
นี่ผักอยู่ตรงนี้เฮียมาเร็วสิ
ร้านนี้เขา confirm ความอร่อย

เรียกว่านักชิมระดับแถวหน้าของเมืองไทยล้วน
รับรองว่าใครมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ

ขอเพียงแค่ลูกค้าอิ่มท้องกลับบ้านไปแค่นี้

จะกินหรือถมที่เนี่ยครับ
ตักไปแล้วต้องกินให้หมดด้วยนะครับ
โอ้โหนี่สุดยอดมากเขาเตรียมตัวทำรายการอาหารจริง

รอโปรโมทเพลงเนี่ยพี่

ซี่โครงหมู ใบชะมัว

เคยเคย เหมือนเลยแต่อันนี้จะมีความเปรี้ยวๆนิดนึง

แต่หนูจะบอกว่าด้วยความที่ซี่โครงของพี่จูนี่คือแบบเปื่อยมาก
จริง นี่แกงไตปลาครับผม
แบบมันไม่ใช่เผ็ดธรรมดามันเผ็ดร้อนด้วยอะ

น้องนี่ปลาดุกใบยี่หล่า
เหมือนแกงปลาดุกใบยอบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่จะมีความแบบเข้มข้นของอาหารใต้

อร่อยไม่ใช่แบบว่าเผ็ดโดดหรือว่าเข้มข้นโดดไม่ใช่
กล่อมแบบใครที่ชอบกินรสจัดแต่ไม่ได้แบบจัดโดดอะ

ต่อไปครับนี่หมูผัดกะปิ
เจ้มจ้นอะแล้วก็กลิ่นกะปิ

กลิ่นตีขึ้นมาหอมหอม

มีไหม มีเหรอ มีค่ะ มีค่ะมีค่ะ ไม่แล้วไม่ไม่ว่าเขาเหรอ

เฮียรู้ไหมว่าพี่จูเขาใจดีมาก
เดี๋ยววันนี้พี่จู้จะพาเราไปตำ

จะแจกสูตรให้กับคนทางบ้าน

กำลังแบบว่าบางคนท้อแท้ไม่รู้จะทำอะไร
ใครที่ดูรายการอยู่วันนี้พี่จุเราจะแจกสูตรค่ะ
หวงเลยนะฮะพาไปโชว์สูตร
โชว์วิธีการตำด้วย ไปเลย ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะบัตรนาวครับ
ครกพร้อม สากพร้อม คนตำ อ่า อ่า พร้อมสิ

ใช่แต่จะบอกว่า

ยังไม่เสร็จแซ่บ

จ๊ะจ๊ะจ๊ะนนทนี
เออเออเออพี่ครับเออ

ของพี่จุค่ะพี่จุครับอันนี้คือเครื่องแกงอะไรครับ
เครื่องแกงไตปลาจ้ะ แกงไตปลามีส่วนประกอบ
อะไรบ้างครับพี่ พริกขี้หนูสวนพริกแห้งมาจากใต้
ตะไคร้กระเทียมค่ะแล้วก็พริกไทยดำ
ไอ้นี่กะปิแล้วก็หอมแดงลูกมะกรูด โอเค
แล้วมาเริ่มเลยนะ แม่หนูตามหนูตาม เอาเลย
พี่จู๊ดใส่อะไรก่อนครับ พริกขี้หนูสดก่อนแล้วพริกแห้ง
ตะไคร้ตามมา ค่ะตามได้เลยตำพลางๆ ตามยังแม่
ล้างได้เลยกระเทียมน้องป้องใส่กระเทียมค่ะ
หอมแดง แม่มีเครื่องปั่นไหมเครื่องปั่น มีมีค่ะ
เครื่องปั่นใหญ่ไงที่ว่าโม่ ปั่นก่อนได้อารมณ์กว่า
เมื่อยแล้วค่ะ แล้วก็ ผิวมะกรูดใส่ลูกไม่ใส่นะ
ใส่แต่ผิวนิดนิดหน่อยนะนิดหน่อยนะ
นั่นนั่นนั่นนั่น ให้รู้ว่าเป็นผิวมะกรูดค่ะค่ะแล้วก็พริกไทยดำค่ะ อ่า
นี่สำหรับเครื่องแกงหม้อเล็กขนาดนี้ค่ะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองให้ดูเมื่อยใช่ไหม แม่ไหวไหมล่ะครับ
เนี่ยน้องจ๊ะดูทรงแล้วต้องสลับให้เฮียป้อง
มาช่วยตำแล้วล่ะมั้งไม่งั้นเนี่ยวันนี้คงไม่เสร็จอย่างแน่นอน
แต่อยากรู้จังเลยครับว่าสูตรนี้เนี่ยพี่จุคิดเองไหมล่ะครับเนี่ย
คิดเองค่ะคิดเองกว่าจะปรับได้เนี่ย นานนะคะ
หมายถึงว่าอะพี่ผมช่วยพี่หมายถึงว่าพี่ก็คิดเองผสมเอง
จนได้สูตรที่อร่อย ใช่ค่ะใช่ค่ะ และพริกแกงใต้เนี่ย
เวลาคนซื้อไปเขาจะไปทำเมนูอะไรได้บ้าง
ทำแกงไตปลาได้ แกงไตปลา คั่วกลิ้งได้ คั่วกลิ้งได้
น้ำยาขนมจีนได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ น้ำยาขนมจีนก็ได้
น้ำยาหนมจีนได้น้ำยาปูก็ได้น้ำยากะทิป่าได้หมดนะ
อืม ค่ะ อ่าพี่โจ๊กนี่ได้เริ่มได้ที่ยังครับ

โหยเสร็จแล้วค่ะคุณค่ะพริกแกงใต้ ต้องบอกเราว่า
ไม่ได้อย่างนี้แน่นอน แขกอะไรอะพี่ เก่งมากๆเลย นี่คนตามอยู่นี่ แจกสูตร
พริกแกงสูตรเฉพาะของทางร้านแบบฟรีกันไปแล้ว
คุณผู้ชมลองเอาไปทำตามดูนะครับดี
อาจจะได้อาชีพเสริมสร้างเนื้อสร้างตัว
ได้เหมือนพี่จุก็เป็นได้นะครับ

ริมถนนราชพฤกษ์แบบนี้เนี่ย
บอกเลยว่าพี่จุเขาเจออาถรรพ์เลขสองเข้าไปเต็ม
พร้อมกับเดิมพันครั้งสุดท้ายในชีวิต
ด้วยการเปิดร้านข้าวแกงปักใต้
กับเงิน สี่พัน บาทซะด้วย
ขายได้สองปีเขาเอาเอาร้านคืนอีก
พูดกับแฟนวันวันนี้ถ้าขายไม่ได้ทำยังไงวะ
ตังค์มีแค่สี่พัน ครับ ทำยังไงดี

ทราบไหมครับว่าเห็นพี่จุนะฮะโอ้โห

ค่ะสมัยก่อนทำงานออฟฟิศนะคะ เงินเดือน สี่พันนะคะ ย้อนไป
กี่ปีแล้วพี่ สามสิบห้าปีได้ค่ะ โอ้โหสี่พันบาท

เสร็จแล้วมีพี่ชายอยู่ที่หาดใหญ่
ชวนไปขายของขายข้าวแกง

ลาออกวันแรกขายได้สี่พัน

วันแรกขาย ใช่ค่ะ ตอนนั้นอะข้าวแกงจานละยี่สิบห้าบาท ถือว่าขายดีค่ะ เท่าเงินเดือนเลย
ผ่านไปสองปีฟองสบู่แตกเขาจะเอาที่คืนด้วย
กลับมาบ้านมาเช่า แถวแถวโรงพยาบาลนครินทร์ที่นคร
ขายได้สองปี เขาเอาเอาเอาร้านคืนอีก
สองปีแล้ว ค่ะเสร็จแล้วกลับมาอยู่บ้าน
มีเพื่อนอยู่ที่กรุงเทพโทรไปบอกว่า
พี่เขาจะรับสมัครกุ๊กพี่จะทำไหมเงินเดือนหมื่น
เราไอ้หมื่นห้าโอ้โหไม่เคยได้นะดีใจอยาก ได้อยาก ค่ะ

ก็เลยจากจากนครเข้าสู่กรุงเทพ

อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอาถรรพ์เลขสองของ
มันมีที่ให้ขายนะไม่ต้องเสียค่าเช่า

มีตังค์นิดหน่อยก็ไปซื้อของซื้อนู่นนี่นั่นก็เหลือตังค์สี่พัน
พูดกับแฟนวันวันนี้ถ้าขายไม่ได้ทำยังไงวะตังค์มีแค่

ทำยังไงดีแต่บังเอิญขายได้

หกพัน วันแรกก่อนที่เอาเล่านิดนึงวันแรกที่ปากเกร็ดมันเป็นร้านยังไงครับเป็นร้านแบบใหญ่ไหม
เพลิงอะค่ะ มีกี่ที่นั่งครับพี่โต๊ะครับ
เออกี่ที่นั่งเลยประมาณไม่ถึงสิบสิบคนสิบที่นั่งค่ะ
มีโต๊ะวน โต๊ะเดียวโต๊ะเดียว โต๊ะอะไรอย่างงี้ โต๊ะเดียวด้วย สุดท้ายมามีร้านใหญ่โตอย่างนี้ได้ยังไงพี่?
มีเพื่อนอยู่คนนึงเขาขายข้าวแกงเขาเช่าร้านห้าหมื่นบาท
เฮ้ยเราหาร้านเถอะวะเผื่อจะได้เผื่อจะได้แบบดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ไปวนวนวนก็มาเจอตรงเนี้ยค่ะ ตรงราชพฤกษ์เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ
ตอนแรกแรกเนี่ยร้านเนี่ยคนเข้ามาเยอะไหมคะหรือว่ายังไงมีปัญหาอะไรไหม?
ใหม่ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะแล้วก็ หนึ่งวันสองวันหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยค่ะ
จากวันนี้ก็เรียกว่าเปิดมาทั้งหมด สิบเอ็ด ปีแล้ว ก็เรียกว่าอยู่ตัว สบายสบายนะฮะ ค่ะ สิบเอ็ด ปี ค่ะ
เส้นทางความสำเร็จนะฮะอย่างที่บอกว่าไม่ได้ง่ายนะทุกกิจการทุกธุรกิจต้องมีอุปสรรคเลย
แทบอยากจะมอบโลกคนสู้ชีวิตให้กับพี่จุจริงเลยล่ะครับแต่นอกจากความขยันอดทน
ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับพี่จุ
ในการต่อสู้บนเส้นทางการค้าขาย

คือไอ้ไข่ ไอ้ไข่ อ่าอ๋อ ไอ้ไข่ใช่

ป้าจูเนี่ยบูชาไอ้ไข่มากี่ปีแล้ว

ขายนี่เรียกว่าพอเรามาบูชาแล้วเนี่ย

เฮ้ย ตะไข่นะขอสองหมื่นนะ

เคยมีแบบปฏิหารไหมหรือว่า

โดนคนอื่นนะคะกับพี่เขาไม่ทักไม่ทายอะค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่ตื่นตื่นไปตลาดดึกอะนะ

เพราะทางนี้รถมันไม่ค่อยผ่านค่ะ
มาจอดรอน้องมานอนรอได้เลย
น้องเขาเขาหันนอนตรงเนี้ยแล้วหันเท้ามาทางนี้ อ่า

ไม่รู้ว่าพี่มีอะไรของพี่ไม่รู้นะสะกิด

มีอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนั้นน่ะเหมือน ค่ะ

วันนั้นเขาไม่ออกมาทำงาน

นึกในใจเอ๊ะทำไมไม่ออกมาทำงานวะ
ทำไมอะอยู่เขาก็เดินออกมา
เฮ้ยเอ๋ทำไมอะเป็นอะไร

วันนี้ปวดหัวเก่ามันไม่ออกมาแล้ว

ดึงขาตลอดเลยดึงขา

บอกว่า ไปช่วยแม่หน่อย
ตื่นไปช่วยแม่หน่อยว่าอย่างนี้นะ ใช่ค่ะดึงขา ให้ขายให้ตื่นให้มาช่วยพี่

แล้วเขาก็หายเลยนะเขาก็ออกมาเลย
หนูอยากรู้อีกอย่างหนึ่งป้าจุเขาบอกว่า
ถ้าเราบูชาไอ้ไข่เนี่ย
และถ้ายิ่งเราขอเป็นภาษาใต้เนี่ย

ขอยังไงก็ได้ขอได้หมด

แต่ต้องขอในความที่เป็นไปได้ด้วย

เราต้องทำด้วยไม่ใช่เรานอนแล้วเราขออย่างเดียว

พี่จูก็ขายดีขึ้นมาเรื่อย
ถึงแม้จะมีช่วงที่ยอดตกลงไปบ้าง
ตามสถานการณ์บ้านเมืองแต่นอก

ยังไงซะก็ต้องพึ่งตัวเองให้ได้ซะก่อน

คนขยันไม่มีวันอดตาย
พี่จุ๊กก็เลยกล้าที่จะยืนยันว่า

เพราะเคยผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมาแล้ว
และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิต
เฉพาะคนทำมาค้าขายหาเลี้ยงปากท้อง
ที่กำลังต่อสู้กับอุปสรรคต่าง
ตอนนี้ทุกคนด้วยนะครับ

ร้อยร้อยร้อยอย่างแรง

ว่ารสเผ็ดจัดจ้านถึงใจที่ไหนครับพี่
อยู่ถนนราชพฤกษ์ค่ะปลายปลาย

แต่ต้องบอกเลยว่าแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง

พี่จูคะ ถ้าแฟนๆเรามา

คนใต้คนจริงจริงใจจริงจัง
โปรโมชั่นสำหรับเศรษฐีป้ายแดงนะคะ
กินครบ สามร้อย หรือซื้อกลับบ้านครบ สามร้อย
แถมขนมจีนฟรีหนึ่งชุดค่ะ

ทวนกินครบสามร้อยหรือสั่งกลับบ้านครบสามร้อย

วันนี้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณป้าจุมมาก

แต่พี่ตุ๊คะ อย่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น

ขออนุญาตไปทำสัญญาโปรโมชั่นเลย

เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเฮ้ย

เรียกว่าพอได้โปรโมชั่นดีก็หนีหายไปเลยนะครับ
อะไม่เป็นไรครับยังไงก็อย่าลืมแวะมานะครับ

น้องตองครับจะพาไปชิมของหวาน
กับข้าวเหนียวมูลแม่เก่งครับ
กลิ่นแบบว่าข้าวเหนียวมูล

ครับผมทำโครงงานส่งอาจารย์ที่โรงเรียน

เศรษฐีป้ายแดง

โห กินแกงใต้กันเพลินเลยนะจ๊ะ

เพราะวันนี้ใบตองเนี่ยจะพาไปตามหา

แต่ก็จะต้องขึ้นชื่อร้าน

เก่งแม่เก่งแม่เก่งแม่เก่งข้าวเหนียวมูลขึ้นมาเป็นอันดับต้นเลย
แล้ววันนี้จะพาไปดูเส้นทางความรวย
และไปดูเคล็ดลับความสำเร็จของเขากัน
อะร้านอยู่ไหนแป๊บหนึ่ง
ดูแผนที่เอ้าแบตหมด
งั้นเดี๋ยวถามคนแถวนี้เอาก็ได้ค่ะคุณผู้ชม

แม่แม่รู้จักร้านแม่เก่งข้าวเหนียวมูลไหมจ๊ะ
ลุงสินพาณิชย์เหรอคะ

อ๋อ ไปทางนู้นเลยค่ะ ไปทางนู้นเลยค่ะ

แม่สวัสดีจ้า แม่ค่ะรู้จักร้านข้าวเหนียวมูนแม่เก่งไหมคะอยู่ไหนคะ
รุ่งสินพาณิชย์เหรอคะ ประมาณสี่ห้าห้องนะคะ เดินไป
รุ่งสินพาณิชย์อีกแล้ว
ข้าวเหนียวมะม่วงของหวานยอดฮิตติดเทรนด์ของคนไทยทุกวัยทุกเพศเลือกกินได้ทุกฤดูกาลหน้าตาก็ดูดีดูดี
แต่ถ้าจะให้ดีต้องเลือกกินที่ร้านนี้เลยครับ
แม่เก่งข้าวเหนียวมูลเจ้าดังย่านโชคชัยสี่ที่เขาเปิดมานานกว่าสี่สิบหกปี
เพราะสีสันจากสมุนไพรที่หลากหลายน่ารับประทาน
บวกกับความนุ่มละมุนของข้าวเหนียวมูล
ดูสิครับเม็ดข้าวเรียงสวยบอกเลยว่าเคี้ยวเพลิน

ใครได้กินเนี่ยเป็นต้องยืมมือคนข้างมาช่วยยกนิ้วโป้งกันเลยทีเดียว
ว่าแต่น้องใบตองจ๋าถึงร้านแล้วหรือยังล่ะครับเนี่ย
นู่นร้านอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชม
กลิ่นแบบว่าข้าวเหนียวมูลหอมกะทิมากเลยค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูนี่หูดูสีสันของข้าวเหนียวมูนที่ร้านสิเฮ้ย

อ๋อแต่อย่างนี้แม่เก่งทำไมเขาคนแถวนี้เขาเรียกร้านลุงสินพาณิชย์อะคะแม่

คือข้าวสารอะมันเป็นชื่อลุงสิงใช่ไหม
มีพวงมาลัย พวงมาลัยด้วย ใช่
ใช่ค่ะลอตเตอรี่ก็ขาย ขายลอตเตอรี่ด้วย
ตอนนี้แม่มีลอตเตอรี่สักใบไหมล่ะ ตอนนี้ไม่ได้ขาย

สาร แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้แม่ มาขายข้าวเหนียวมูลตอนไหนอะคะแม่ มันขายไม่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนมา

ข้าวสารไม่ดีเหรอคะแม่ หรอ ใช่ค่ะมันอยู่ไม่รอดนะ
นะ ห้ากระสอบนี่คือกินได้

ข้างบ้านเขาขายราดหน้าเขาบอก
เนี่ยอร่อยแล้วนะเขาเรียกป้าว่าอร่อยแล้ว

ขายตอนนั้นช่วงแรกแรกนี่ขายยังไงคะแม่ ปีหนึ่งขายครั้งหนึ่งอะมันมีหน้ามะม่วงถึงขาย
ปีนึงขายเฉพาะหน้ามะม่วงก็คือน่าจะเป็นหน้าร้อน ใช่ ช่วงมีนา
เมษาอย่างเงี้ย ปีหนึ่งขายครั้งเดียวแล้วระหว่างนั้นนะคะ แล้วพอทำข้าวเหนียวมูนแม่ก็เลยมาขายกับมะม่วง เพราะว่าร้านเรามีผลไม้อยู่แล้วอ๋อ ใช่ใช่ ก็ขายผลไม้ ใช่ แม่เก่งข้าวเหนียวมูลนอกจากรสชาติความอร่อย
ที่เลื่องลือดังไปไกลทั่วทุกอนูของโชคชัยสี่และคนในย่านลาดพร้าวแล้ว ร้านนี้เขายังมีดีที่วัตถุดิบ
ที่เลือกใช้บอกเลยว่าทุกอย่างเลือกสรรมาเป็น

ไม่งั้นแม่เก่งไม่ให้ผ่านคิวซีนั่นเองล่ะครับ

ข้าวเหนียวมูลสีสันสวยมาก
แล้วมีหลายแบบหลายหน้ามากเลย

ที่จะมาทำข้าวเหนียวมูลได้ไหมคะ

ข้าวเหนียวเขี้ยวงูของเชียงราย

อร่อย ใช่เชียงราย คือต้องเชียงรายเหรอ

ก็คืออากาศดินน้ำอะไรต่าง
ที่มันทำให้ข้าวแต่ละท้องที่มันมีความแตกต่างกัน
พอทำข้าวเหนียวมูลแม่มะพร้าวแม่เลือกยังไงมะพร้าวจากไหน

ทำไมต้องเป็นมะพร้าวจากทัพสแก่คะ

หวานมันมันเข้มข้น

เหรอถ้าใช้มะพร้าวที่อื่นรสชาติไม่เหมือนอีก

แล้วนางเอกนางเอกที่กินกับข้าวเหนียวคือมะม่วง

ของที่อื่นมันมันเปรี้ยวอะแล้วมันเสียง่าย

หกร่องก็คือแม่ขายสองพันเลย

หนูขอไปชิมข้าวเหนียวมะม่วงก่อนนะ
ข้าวเหนียวหลากหลายสีสันวางอยู่ตรงหน้า

อย่าลืมบอกรสชาติด้วยนะจ๊ะน้องใบตอง
กินข้าวเหนียวมะม่วงอาจจะอิ่มท้อง

กินเถอะค่ะเพราะว่ามันน่าทานมาก

ดูไม่ได้แบบฉ่ำอะไรนะแต่พอเคี้ยวเข้าไปมันมีความฉ่ำอะ
หอมกะทิ อันนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
ไปต่อมะม่วงอกร่อง
โอ้โหคุณผู้ชมมันฟินมากเลยอะจะบอกว่าทานข้าวเหนียวเปล่าก็อร่อยแล้วนะ
แต่ถ้าคุณทานกับมะม่วงที่นี่เขามีให้เลือกสองแบบ
ใครที่เป็นสายแบบเปรี้ยวอมหวานนิดนึงเราก็จะทานคู่กับมะม่วงน้ำดอกไม้
มีความหอมหอมแต่ถ้าใครที่เป็นสายหวานเจี๊ยบ
แบบดิฉันนี้แล้วก็ขอเลือกมะม่วงอกร่องค่ะเอาจริงจริงนะคุณผู้ชม
ไม่แปลกใจว่าทำไมเวลาเสิร์ชในกูเกิลในอินเตอร์เน็ตเนี่ย
ถึงเจอแต่ข้าวเหนียวมูลแม่เก่งแม่เก่งแม่เก่งแม่เก่งเต็มไปหมดเลย
แต่นอกจากความอร่อยของข้าวเหนียวมูลร้านนี้แล้วนะคะสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนร้านเขาก็คือนี่เลยค่ะ
ข้าวเหนียวมูลสีฟ้าอมม่วงหรือข้าวเหนียวมูลอันชันนี่แหละค่ะ
และลูกชายของเขาเดี๋ยวไปพูดคุยกันค่ะ
อย่างที่น้องใบตองบอกเลยครับว่าร้านแม่เก่งโด่งดังและมีทุกวันนี้ได้เกิดมาจากอัญชัน
และลูกชายคนที่สามที่ตั้งใจเข้ามาสารกิจการนี้ต่อจากคุณพ่อและคุณแม่
ซึ่งตอนนี้ได้เข้ามาช่วยผลิตและขายเกือบเต็มตัวแล้วล่ะครับ
แต่ที่มาที่ไปเป็นยังไงไปหาพี่เจ๋งกันดีกว่าครับ
คุณผู้ชมคะและนี่คือคนที่เปลี่ยนจุดเปลี่ยนของร้านแม่เก่งข้าวเหนียวมูลให้โด่งดังเป็นพลุแตกนะคะ
พี่เจ๋งนั่นเองสวัสดีพี่เจ๋งก่อนนะคะเจ๋งสมชื่อเลย
ก็มานี่นะโดดดังในกลุ่มแม่แม่ไม่รู้หรอก
เล่าสิว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้แม่มีข้าวเหนียวมูลสีสีขายนี่คือยังไงคะ?
ตอนจุดเริ่มตรงนั้นนะครับมันเป็นผมทำโครงงานส่งอาจารย์ที่โรงเรียน
ค่ะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปด อะครับ ครับสิบเจ็ดสิบแปด

เหมือนตอนอาจารย์เขาสั่งงานผมก็คิดจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย

ลองเอาอันชันไปผสมกับข้าวเหนียวที่บ้านไหม

เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อน

แต่คือพออาจารย์เขาได้ชิมเขาก็แนะนำว่าเออ
แต่อย่างนี้เราก็ไปทำขายที่บ้านได้ไหม

ใช่ ลูกค้าก็ตอนนั้นก็ถามว่าอะไร
สีมันเราเอาอะไรมาทำให้มันแล้วมันคืออะไร

เพราะตอนนั้นมันเป็นเทรนด์ช่วงที่แบบ
ช่วงที่เหมือนเอาสมุนไพรมารวมกับอาหารนะพี่

เออก็เลยแบบลูกค้าก็เลยซื้อ

ก็เลยอยากทำสีสันอื่น

แล้วพอมีจังหวะหนึ่งคือมีรายการหนึ่งมาถ่าย
เขาก็เหมือนขอว่าเออลองทำเก้าสี่ไหม
พอดีเป็นปีรู้สึกจะเฉลิมฉลองพอดีช่วงนั้น

บูมเลยเหมือนคนรู้จัก
ขายดีขนาดไหนหลังออกสื่อไป

คือวันหนึ่งได้แสนขึ้น

แต่มันก็คืออยู่กับความพยายามของเราการพัฒนาต่าง

กลายมาเป็นไอเดียที่ถูกพัฒนา

เขาโด่งดังปังแบบทวีคูณได้
แต่พี่เจ๋งก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้นะครับ
เพราะเขาได้นำสมุนไพรอื่นใส่ลงไปในข้าวเหนียวมูล
ให้มีสีสันที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น
เพื่อต่อยอดและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านั่นเองล่ะครับ
เมื่อกี้คุยกันไปนะพี่เจ๋งบอกว่ามีทั้งหมดเก้าสี

ตอนนี้จะมีหกสีกับธัญพืชอีกสามอย่างครับ

ครับตอนนี้ก็จะมีหน้าครับสีขาวกะทิสด
แล้วก็ จ้า ค่ะ อ่า น้ำเงินอัญชัน สีเขียวใบเตยครับ แล้วก็อันเนี้ยแดงบีทรูทครับ
เหลืองขมิ้น แล้วก็อันเนี้ยครับส้มแครอท ครับแล้วก็มีแปะก๊วย กอยแล้วก็งาครับ ขมิ้น อ๋อ ค่ะ
แล้วที่บอกเมื่อก่อนมีเก้าสีคืออะไรคะ?
สมัยก่อนผมไม่ได้ทำธัญพืชทำแต่สีสี
ก็มีพวกแก่นฝางเฟื่องฟ้า

แก่นฝางมันจะเป็นสีส้มอมชมพูครับ อ๋อ
แต่มันคือใช่มันจะไปคล้ายกัน
เราก็เลยเปลี่ยน แล้วก็คล้ายแครอทผมก็เลยตัดออก
แล้วเราเลือกยังไงว่าทำไมต้องเป็นสามอย่างนี้ที่ขายประจำ ลูกค้า

คือเหตุผลหลักที่เอาธัญพืช

ใช่ครับ แล้วก็มันเป็นประโยชน์กับคนทานด้วย

แต่ แอบเห็นตั้งแต่เดินเข้าร้านแล้วค่ะพี่เจ๋งค่ะ

แน่ร้านนี้ก็สายมูเหมือนกันแหละครับเนี่ย
นี่แหละครับตัวช่วยที่ช่วยให้การค้าขายของเขาเจริญรุ่งเรือง
พี่เจ๋งคะเซียนแปะองค์นี้บูชามาจากไหนคะ

แต่ไม่ใช่ผมจัดการนะป๊าม้าเป็นคนจัดการ
ก็คือป๊าม้าจัดการมาแหละแต่ว่าที่นั่นโด่งดังมาก
ผมรู้แค่ว่าเหมือนเขาช่วยเรื่องการค้าขาย
กับคนที่ซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเหมาะกับการค้าขายของที่บ้านพอดี

แล้วมีแบบเหตุการณ์หรือประสบการณ์อะไร
ที่เกิดขึ้นกับตัวเองหลังจากที่บูชามาไหม?

จะต้องการซื้อตึกข้าง

ก็กลายว่าเออได้ ก็อะราบรื่นวันนี้ก็คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น กับตัวเองใช่ไหมคะค่ะ บูชา เออมาเป็น องค์ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะฟังมาขนาดนี้แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะพี่เจ๋งเนาะ แป๊บหนึ่งค่ะ ใช่ ครับตั้งแต่นั้น ก็เลย อะมาเป็นรูป เลย มาเป็นอย่างนี้เลย ครับ ของแบบนี้ไม่
อย่าลบหลู่นะครับคุณผู้ชม
แต่เอาเป็นว่าการทำธุรกิจหรือกิจการอะไร
จะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวคงจะไม่ได้

ประสบความสำเร็จดั่งใจหวังอย่างแน่นอน
ที่สำคัญครับอย่าหยุดนิ่งที่จะพัฒนา
เหมือนพี่เจ๋งที่ต่อยอดข้าวเหนียวมูลของแม่เก่ง

สร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรมให้กับครอบครัวนั่นเองล่ะครับ

มันเหมือนเราก็มีต้นทุนแบบห้าสิบหกสิบมา
มันเหมือนเราต้องคิดก่อนว่าพ่อแม่เรามีอะไรมา
เราจะทำอะไรต่อจากตรงนั้นได้บ้าง
หยิบจับอะไรมาเป็นโอกาสช่องทางใหม่
ที่จะพัฒนาธุรกิจของตัวเองที่มีอยู่แล้ว

เก่งค่ะมีอะไรที่เป็นเคล็ดลับความสำเร็จ

ขยันแล้วก็อดทนสั้นแต่ได้ใจความเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วพี่เจ๋งฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับก็ถ้านึกถึงข้าวเหนียวมูลนะครับ
ก็นึกถึงข้าวเหนียวมูลแม่เก่งแล้วกันนะ

เดินเข้ามานิดเดียวเจอเลยหาง่ายมาก

และนอกจากข้าวเหนียวมูลข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว
แม่เก่งค่ะร้านเรายังมีอะไรแนะนำอีกคะ

นี่ข้าวต้มมัดกับสัง

โอ้โหอร่อยเด็ดทุกเมนู
แม่บอกอย่างนี้อยากให้ลองมาชิมมาทานกันดูได้นะคะ
วันนี้ขอบคุณแม่เก่งกับพี่เจ๋งมากเลยนะคะ
ไม่ต้องแอบเล็งแล้วเดี๋ยววันนี้ขอไปช้อปปิ้ง
อยากได้จัดเต็มทุกเมนูจะเหมายกร้านเลยค่ะ

เพราะคนมีน้ำมีนวลน่ารักจะตาย
จุบูไปแล้วนะคะ โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขออยู่
กลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าห้าโมงเย็น
ส่วนใครที่กำลังลุ้นอยู่ว่าจะเป็นหนึ่งในสิบผู้โชคดี
ที่จะได้รับของรางวัลสุดพรีเมียมของไทยรัฐทีวี
จากกิจกรรมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือไม่
เช็ครายชื่อกันได้จากตรงนี้เลยครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ